เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่ถนนเข้าสารกันอีกสักครั้งนะฮะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาคุมเข้มพื้นที่จริง
คือมาดื่มกินที่ร้านอาหาร
ร้านแถวนี้ได้แต่ว่าต้องเลิกห้าทุ่ม

ที่ถนนสงกรานถนนข้าวสารนะครับ
จะไม่มีการเล่นน้ำสงกรานนะครับแต่พอตกดึกมาก็ต้องยอมรับนะครับว่า
เริ่มคึกคักนะครับนักท่องเที่ยวเองก็ทยอยมาเรื่อยนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างไปก็คือคนน้อยกว่าเมื่อคืนแน่นอนนะครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวเองก็ให้ความร่วมมือนะครับสวมหน้ากากอนามัยกันค่อนข้างเยอะครับ
บรรยากาศที่ถนนข้าวสารค่ำคืนนี้นะครับกลับมาเนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินะครับ
แต่ว่าบางตากว่าเมื่อคืนนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงตอนนี้นะครับ
พบว่านักท่องเที่ยวให้ความร่วมมือนะครับไม่เล่นสาดน้ำสงกราน
ให้ความร่วมมือในการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเวลาเดินสวนกันไปมาบริเวณถนนข้าวสารนะครับ
ตามร้านค้าต่างๆนะครับก็มีการเปิดเพลงให้นักท่องเที่ยวเต้นกันอย่างสนุกสนานครับ
นายวสันต์บุญหมื่นวัยผู้อำนวยการเขตพระนครให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับว่า
คืนนี้ไม่พบการฝ่าฝืนเล่นน้ำสงกรานต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องย้ำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
เจ้าหน้าที่เองก็ออกตรวจตากันอย่างสม่ำเสมอนะครับ บรรยากาศสดๆตอนนี้ครับ
เรากำลังพาเดินดูบรรยากาศบริเวณถนนข้าวสารนะครับ ด้านที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ
ก็คือมาจากฝั่งถนนจักรพงศ์นะครับก็จะเห็นว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ
ไม่มีการเล่นสาดน้ำนะครับพ่อค้าแม่ค้าเองนะครับก็ ยังค้าขายได้อยู่นะครับ
หลังจากนี้นะครับก็เจ้าหน้าที่เองจะได้ออกตรวจตรานะครับแล้วก็ขอความร่วมมืออีกครั้งหนึ่งนะครับว่า

เมื่อคืนก็มีการฝ่าฝืนฉะนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้ขอความร่วมมือนะครับเพราะว่า
หากเลยโทษปรับไปแล้วนั้นนะครับอาจจะมีโทษหนักถึงส่งฟ้องศาลได้นะครับ
อยากให้เศรษฐกิจเดินหน้านะครับแต่ว่า

ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าครับ
นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่ถนนข้าวสารครับ

ไม่รู้จะบอกว่ายังไงเหมือนกันนะ แต่คนก็เยอะนะแต่แค่ไม่ได้สาดน้ำอะ ก็มาเดินเที่ยวกินข้งกินข้าวกินอาหารกันอะไรประมาณอย่างนั้น นะคะ